ในวงนี้เนี่ยก็มีสาวหมวยน่ารักอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ
น้องเนี่ยบอกเลยว่าปีนี้ใจปั้มนะคะเห็นว่าจะให้อังเปล่ากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
รวมไปถึงเรื่องปีชงใครจะเชื่อไม่เชื่อยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังจากหกสาวนะคะ
ปกติที่บ้านหนูจะมีพิธีขังเต๊ค่ะ ก็คือยกน้ำชากับส้มค่ะ ผลไม้มงคลค่ะ
ปีนี้ไม่ได้ขออังเปล่าแล้วปีนี้จะให้อังเปล่า
ให้พ่อกับแม่ค่ะขอมาเยอะแล้วค่ะปีนี้ให้บ้าง
หนูเชื่อค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะว่าจะชงเพราะว่าเหมือนเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วไม่แน่ใจหนูก็ชงเหมือนกัน
เชื่อเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็พยายามแบบว่ารักษาเนื้อรักษาตัว